ช่วงนี้มีประเด็นบ่อยเหลือเกินนะคะ
ศิลปินนักแสดงก็ไม่สบายใจเลย

ถูกแฟนเพลงหน้าเวทีเนี่ยนะคะ
ดึงกระชากจนเกือบตกเวทีค่ะ
อยากมาก่อนได้นะหัวใจกันนะจะก่อนได้นะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยค่ะ
คือก็เสียจังหวะในเพลงเลยเหมือนกันนะคะ

นี่คืองานหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่

ไม่รู้ใครนะคะดึงแล้วก็กระชาก

จะเมาก็ขอให้มีสติให้เกียรติซึ่งกันและกันคุณแม่เนี่ยเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

แสดงคอนเสิร์ตปรากฏว่าเจอเหมือนกันนะคุณนัทพงศ์เจออะไรไปดูกันค่ะ
คือเขาก็แบบกำลังยกมือไหว้โอ้โหกำลังจะจบคอนเสิร์ตอะปรากฏว่ามีคนโยนของขึ้นไปบนเวที
เกือบจะโดนหน้าค่ะ นะคะสิ่งนั้นก็คือกำไลนะคะกำไลแต่ไม่รู้ว่าโยนไปทำไม ฮะ
เนี่ยค่ะก็หลายคนเห็นคลิปนี้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
บอกว่าโอ้โหมันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ให้เกียรติศิลปินนะคะ
แบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านเราก็เสียชื่อนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาดูด้วยนะคะ